ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่อดีตตำรวจนายหนึ่งเนี่ยไปปลาระเบิดใส่บ้านของเพื่อนบ้านแล้วหนีไป
หนีไปเจ็ดเดือนกว่านะสุดท้ายเนี่ยย้อนกลับมาที่บ้านที่อุบลราชธานี
ตำรวจเขารออยู่นะฮะที่ว่าหายไปนานแล้วย้อนกลับมาเนี่ยถูกจับตัวได้นะครับ
ยังจำกันได้ไหมครับเหตุการณ์นี้นะครับ บ้านหลังนี้นะฮะวันนั้น
ถูกปลาระเบิดใส่เป็นชุดเลย ยังกับหนังสงครามเลยนะฮะตอนนั้น
ทุ่มกว่านะครับ นี่ฮะยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาครับเมื่อต้น
ปีนะครับ คนที่ก่อเหตุมาปาระเบิดใส่บ้านเขาเนี่ยแล้วใน
บ้านเขามีกล้องวงจรปิดเขาบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
เนี่ยนะฮะคนก่อเหตุคือดาบตึงนะครับดาบตึงเป็นอดีตตำรวจนะฮะ
นายศิลภพวงมาเกตอายุสี่สิบสองปีนะครับเป็นอดีตนายดาบนะ
สังกัด กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
ปลาระเบิดใส่บ้านของนายวิวัฒน์ถิ่นถาวรอายุสี่สิบปีเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
จังหวัดอุบลราชธานี นี่ หลังจากเกิดเหตุนี่
หลบหนีไปนะครับ ดาบตึงนี่หนี ไปเจ็ดเดือนกว่า
จนกระทั่งตำรวจสพวารินชำราบเนี่ยสืบทราบว่าดาบตึง
ย้อนกลับมาที่บ้านที่อุบล
แล้วมากบดานอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลศรีไข่นี่แหละ
เมื่อคืนนี้ก็นำกำลังไปปิดล้อมเลยนะฮะ ห้องพักห้องนี้แล้วเจอตัวนี่ครับดาบตึง
ไม่ทันตั้งตัวเลยตำรวจมาถึงเลยนะฮะ สุดท้ายก็โดนจับนะครับ
ทำไมเขานั่งยิ้มหรือเปล่าคะ นั่นน่ะสิ
ยิ้มแล้วก็ยอมให้จับตัวนะครับ

ดาบตึงยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ ส่วนเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายน
ก่อนจะหนีไปเนี่ยที่ไปปลาระเบิดใส่บ้านเพื่อนบ้านเนี่ยดาบตึงอ้างว่า
เนื่องจากถูกคู่กรณีมาต่อว่าหลายเรื่องและกระทบกระทั่งกันมาตลอด
ถึงขั้นทำให้เขาเนี่ยถูกให้ออกจากราชการ ก็เลยโกรธแค้นนะจนทนไม่ไหว
วันเกิดเหตุดื่มเหล้าไปด้วยเลยขาดสติเอาระเบิดที่ซื้อมาจากตลาดมืด
จากทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านไปโยนใส่บ้านเพื่อนบ้าน
ทุกผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้เสียหายนะครับ
คนก่อเหตุได้แล้ว นี่ฮะที่บ้านบอกเจ็ดเดือนกว่าแล้วนะร่องรอยความเสียหาย
จากแรงระเบิดยังอยู่ ปั๊มน้ำตู้เย็นนะกระจกหน้าต่าง ที่ถูกสะเก็ด
เพิ่งเปลี่ยนใหม่ นี่ฮะ บ้านนี้นะครับบ้านของนายสมภารนะครับ เจ้าของบ้านนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยอยู่กันอย่างเงียบสงบ เหตุการณ์เริ่มไม่สงบ
ก็คือเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนั้นดาบตึง ย้ายมาเป็นตำรวจที่อุบล
แล้วมาอยู่แถวบ้าน มาอยู่ได้แค่เดือนกว่าทีนี้เริ่มละ เริ่มจากยิงปืนก่อนนะ
ยิงปืนอยู่แถวรอบบ้านตัวเองนะแล้วก็โอ้อวด ว่าเป็นตำรวจสามารถมีปืนในครอบครองได้
ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้น จากนั้นก็เริ่มแรงขึ้นหนักขึ้น ปีห้าแปดนี่มียิงขู่นะ
ชาวบ้านก็ไปลงบันทึกประจำวัน ไปแจ้งความเอาไว้แต่ดาบตึงก็ยังไม่ดีขึ้น
มายิงปืนใส่บ้านพักชาวบ้านเขาอีก ถูกแจ้งความไปอีกสามรอบนะ ค่ะ
ปีหกศูนย์คดีไปถึงชั้นศาลศาลตัดสินให้จำคุกนะฮะแต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้หนึ่งปี
ปีหกหนึ่ง หลังจากพ้นการรอลงอาญาแล้วดาบตึงกลับมาอีก
คราวนี้เริ่มจากจุดประทัดก่อนค่ะแล้วก็ปาแก๊สน้ำตาใส่บ้านเพื่อนบ้านเขา
ปลาใส่ไปสามรอบเพราะว่าแค้นที่ว่าเคยไปยิงปืนใส่บ้านเขาใช่ไหม
แล้วเขาแจ้งความอยู่สามรอบคดีถึงชั้นศาลอะไรพวกนี้เนี่ย
พอพ้นรอลงอาญานี่ก่อเหตุอีกนะฮะ ปีหกสามนะฮะ ดาบตึงยิงปืนใส่บ้านหลังเดิมอีก
นะตำรวจก็รวมสำนวนคดีที่ว่าตั้งแต่พ้นโทษรอลงอาญาแล้วปีหกสองไปยิงปืนใส่บ้านเขา
ปีหกสามมีอีกรวมสำนวนหมดนะคดีก็ไปถึงชั้นศาล
แต่คราวนี้ดาบตึงไม่ยอมไปขึ้นศาลนะฮะปีหกสี่เปลี่ยนจากยิงปืน
คราวนี้เบาหน่อยยิงหนังสติ๊กแทน แต่มันก็ก่อกวนเขาใช่ไหม
ถ้าโดนเขาก็เจ็บอะฮะเพื่อนบ้านเขาก็ไปแจ้งผู้บังคับบัญชาดาบตึง
แต่เรื่องก็เงียบอีกจนกระทั่งปีหกห้าไปเครื่องระเบิดใส่บ้านเพื่อนบ้านหกลูกฮะยี่สิบสาม
เมษายนนะครับ แล้วก็หลบหนีไปเจ็ดเดือนกว่า
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ย้อนกลับมาที่อุบลมาแถวบ้านไปนอนอยู่ที่รีสอร์ท
ถูกจับได้นะครับนี่คิดว่าจะไม่โดนจับกลับมาโดนรวบเลยนะครับ
เจ้าของบ้านฮะลุงสมภารบอกว่าที่ผ่านมาก็พยายามให้โอกาสดาบตึงนะ
ความจริงก็เป็นเครือยาศกันด้วยซ้ำนะทางผู้ก่อเหตุเคยมาขอเข้ามาเมื่อปีหกศูนย์
ตอนนั้นยังถ่ายคลิปเอาไว้เลยตอนขอเข้ามา สุดท้ายเอ้า ไปไปมาไม่เห็นหยุดเลย
ขอเข้ามากันแล้วยังไม่สำนึกยังก่อเหตุซ้ำอีก
ลุงสมภารแกบอกไม่เชื่อดูคลิปเลยนะเมื่อปีหกศูนย์ดาบตึงตอนก่อเหตุใหม่

พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อโหสิ ให้หลาน ที่ทำพลาดไปแล้ว ต่อไป ลูกหลานจะบ่ได้ประพฤติอีก ได้สร้างแต่คุณงามความดี
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อภัยให้ลูก ยกโทษให้ลูก หลาน ไปรับขันนิมนต์นิมนต์ให้เพิ่นแต่ต้นไม้เพิ่นไปรับเอา พ่อใหญ่ท่านสิบอกไม่ก็บอกมานี่
อ่าปีหกศูนย์นะ
นี่ โอ้โหเห็นไหม เมื่อห้าปีก่อน
ก็มีผู้ใหญ่เข้ามานำกล่าว ใช่ค่ะ
แต่หลังจากนั้นลุงสมภารบอกก็ไม่ได้หยุดนะ
ก็ก่อเหตุมาเรื่อยจนขึ้นโรงขึ้นศาล
สุดท้ายมาเครื่องระเบิดใส่แล้วหลบหนีไป

ตอนที่ตำรวจยังจับดาบตึงไม่ได้เนี่ย
โอ้โหไม่มีความสุขเลยนะฮะอยู่กันอย่างหวาดระแวงนะ
เพราะไม่รู้ว่าเขาจะย้อนกลับมาวันไหน
ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดาบตึงเนี่ย
โกรธแค้นเรื่องอะไรนักหนานะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องที่มีปัญหากัน
แต่ว่าไอ้การที่มีปัญหากันเนี่ย

ไม่ได้ไปหาเรื่องเขาสักครั้งเลยนะฮะ

ป้าวันทานะฮะภรรยาของลุงสมภารเจ้าของบ้าน

มาจอดที่บ้านของดาบตึงที่อยู่ใกล้กันอะนะ
แล้วเห็นผู้ชายคนนึงลงมา
เปิดประตูเข้าบ้านท่าทางแบบร้อนรนนะแต่เห็นท่าเดินเนี่ยป้าบอกป้าจำได้
นี่มันดาบตึงเนี่ยตอนนั้นป้าบอกป้าตกใจมากกลัวมาก ทีนี้พอรู้ข่าวว่าเขาไปตามจับดาบตึงได้แล้วป้าก็โล่งใจหน่อย
แต่ตอนนี้ยังกลัวอยู่กลัวดาบตึงจะติดคุกไม่นาน เกิดได้ประกันตัวหรือว่าพ้นโทษออกมาแล้วมาก่อเหตุอีกเนี่ยจะทำยังไง เมื่อวานเห็นรถรถเก๋งจอดอยู่เฮียนเรานะแม่ก็ใจพอดีแม่ก็เลยว่า
ไม่ใช่แค่บ้านของ

กับป้าวันทาแค่หลังเดียวนะครับที่ว่าโดนไปหนักเนี่ยหลังอื่นก็มีนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่หลังนี้ฮะ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ บ้านหลังนี้เคยถูกดาบตึงยิงปืนใส่บ้านด้วยนะครับ
คุณยายนะคุณยายเจ้าของบ้านคุณยายอายุเก้าสิบปีแล้ว พาคุณปิยชาติผู้สื่อข่าวของเราไปดูร่องรอยรูกระสุน
นี่เห็นไหมฮะ ทั้งผนังบ้านขอบหน้าต่างนะ คือยายบอกโชคดีมากตอนที่เขายิงมาเนี่ยกระสุนไม่โดนใคร
แต่ชาวบ้านก็กลัวกันหมดนั่นแหละ เพราะความจริงเขาเป็นตำรวจอะ ก็ไม่คิดว่าตำรวจจะมาก่อเหตุแบบนี้ ค่ะ ตอนช่วงนั้นมันก็หงยินอยู่บ้านนี้
ตกใจกับหวาดระแวงนะที่ผู้ใดก็ได้อยู่งาน แต่หูยินเสียงอย่างนั้นเสือใหม่ตกแต่ละกะสีแม่ก็ยังตื่นมาเสียงปืน
นับถึงตอนนี้นี่โอ้โหยิ้มเลยเห็นไหม ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับพยายามฆ่านะครอบครองยาเสพติดด้วย
ตอนที่ไปจับกลุ่มเนี่ยเจอยาเสพติดนะครับเรื่องของการมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน นี่ฮะแล้วก็ความผิด
เกี่ยวกับเรื่องของยุทธภัณฑ์ด้วยนะฮะเรื่องของระเบิดที่ไปเครื่องบ้านเขา เดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปว่าแหมคือชาวบ้านเขาบอกกลัวจะออกมาเร็วฮะ ค่ะ
ก็แปลกใจในรอยยิ้มของเขาด้วยทำไมโดนจับแล้วไม่กลัวหรือยังไง